ก็คือเอาผู้ชายร้อยกว่าคนไปคัดเลือก

แต่เชื่อไหมคะว่าคลิปของเขาเนี่ยคนดูเยอะที่สุดยอดเป็นล้านเลยค่ะ

พ่อปราบเนี่ยแหละค่ะก็ไปเดินที่เกาหลีเนี่ยแหละค่ะไปแบบขอคะแนนเสียงเนี่ยภาพนี้นะคะ

เป็นละครที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจากเกาหลีเป็นรักต่างวัย
รายละเอียด จะเป็นยัง ไงฮอตขนาดไหนจับตาให้ดีๆน้องพีคกองทัพคนนี้ไปฟังเลยค่ะ น่า ดูอะ
ก็ตั้งแต่คลิปเปิดตัวเปิดตัวหนึ่งนาทีตอนนี้ก็ประมาณล้านกว่าแล้ว
เอาจริงไม่เสียดายนะครับเสียดายที่เราแบบไม่ได้เดบิวต์กับเพื่อนที่เรา เราฝึกมากันตั้งแต่ต้น
พีคได้แต่ร้องไห้แล้วก็พีคไม่ได้พูดอะไรเลยเพราะ แล้วพีคกลับมาคุยกับคุณพ่อใหม่ถามว่าคุณพ่ออายไหมเขาบอกเขาอาย
เขาบอกว่าแฟนคลับก็ทำได้ทำไมเขาในฐานะพ่อทำไม่ได้
ครับผม ก็เป็นฮีโร่ของพีคจริงๆ
ก็ตอนนี้ก็รับเล่นละครแล้วครับที่พี่บอกไป

น้องอายุสิบแปดเองเธอยังไม่มีแฟน
หล่อนะ เชื่อว่าอนาคตในวงการไปได้อีกไกลอย่างแน่นอนนะคะ ว่าจะไป สมัครอยู่